ตกลงมาเพราะว่ามีพายุฤดูร้อน
บางพื้นที่จะมีลูกเห็บตกด้วย
อย่างที่นี่ค่ะพอลูกเห็บตกผู้ชายคนนี้เขาไปดู
ไปดูลูกเห็บแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
ลงพายุลูบเห็บเด้อบัดที่นี่
คุณได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วก็กล้องดับไปไหมคะ
นั่นน่ะสิ นั่นเป็นช่วงวินาทีที่ฟ้าผ่าค่ะ
โอ้โหแล้วมันผ่าลงมาข้างผู้ชายคนนี้เลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเกิดพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บตกจำนวนมากค่ะ
ด้วยความตื่นเต้นนะของผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยเจอลูกเห็บไง
ก็เลยไปนั่งดูลูกเห็บไปจับไปดู
ส่วนภรรยาคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะก็ถ่ายเอาไว้เห็นสามีตื่นเต้น
แต่จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมใครจะไปคาดคิด
ฟ้าผ่าลงมาข้างตัวผู้ชาย
พูดเลยว่าผู้ชายคนนี้รอดค่ะ

นี่ค่ะเขาต้องบอกว่าเป็นปฏิหารจริง
สงสัยผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ไปสัญญิงสัญญาอะไรไว้

เลยรอดแต่ถ้าเป็นคุณชนะแล้วก็

โอ้โหผมไม่เคยไปสัญญาที่ไหนหรอกครับ

อยู่ดียังช่วยงานภรรยาได้

ไปทำงานภรรยาบอกเลยว่าไปทำงานต่อไป

ย่านเหรอบ่ได้ย่านแปลว่าไม่ได้กลัวนะ
เขาบอกว่าไม่ได้กลัวหรอกเมียน่ะ
แค่ทำตาม ผมอ่านคำแรกเห็นบอกบ่อได้ยาน
ผมนึกว่ามีอะไรยานอะไรตรงเตง
ไม่เกี่ยว คุณคิดถึงอะไรล่ะยาน
ก็อาจจะเป็นเนื้อหนังมังสา
ส่วนไหนบางส่วนที่หย่อนยานอย่างเช่นหู

เขาทำตามที่ภรรยาเขาบอกเห็นไหมฟ้าดินเลยไม่ลงโทษ
เพราะฉะนั้นคุณต้องดูเอาไว้นะคะ สาธุ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ